มาเรื่องนี้กันหน่อยนะครับไปเจอกับอาจารย์เริง
อาจารย์เริงเนี่ยแกเป็นเอกอัครราชทูตเมืองโยมโล
โหใครเป็นคนแต่งตำแหน่งนี้ให้
แกสามารถติดต่อกับวิญญาณได้
งั้นไปดูกันหน่อยแกไปทำพิธีเพื่อขอโชคให้ชาวบ้านครับ
เอ้าดูดูที่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านโคกสว่างหมู่เจ็ดตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันกับพิธีในการขอโชคลาภจาก
พ่อปู่หอมจันทร์เขาว่ากันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน
และขอโชคลาภจากท่อนตะเคียน
รวมทั้งรากตะเคียนด้วยนะ

อันนี้นี่รากตะเคียนเป็นแบบนี้

นี่ครับเห็นแล้วใช่ไหม
เขามาแล้วเขาคนนี้
อาจารย์ เริง ยม ทูตมา คุยกันหน่อย

คืออาจารย์เริงกับหมอปลาใครเป็นเอกอะ

แกว่านะแกมาที่นี่เพื่อขอโชคลาภเปิดดวงให้กับชาวบ้าน
แล้วก็ทำพิธีเชิญปู่หอมจันทร์มาประทับร่าง

ช่วงที่ปู่หอมจันทร์มาประทับร่างอาจารย์เริงเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
หาย

จะให้เป็นปริศนาเด้อ เอาบ่ได้ร่วมก็ให้สี่ ห้า
พูดน้อยพูดน้อย

แต่เน้นท่าทางและลีลา

เออเอางี้ละกันชาวบ้านบอกไหนพูดน้อยจังเลย
ก็เลยไปรูปปงรูปแป้ง
แล้วเขาบอกว่าก็เห็นบางสิ่งบางอย่าง

อาจารย์เริงยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านั้น

เขาก็ว่าจะมาให้โชคให้ลาบกับไอ้สิ่งที่เห็น
บางคนชาวบ้านบอกก็มันไม่เห็นเลยจันเริง

ช่วยทำให้มันชัดกว่านี้ได้ไหม

เลยบอกงั้นชาวบ้านไปจุดทูปเสียงทายเสียเลย

นี่ก็นั่งรอกันอยู่พักนึงนะ
แล้วนี่พอทูบไหม้หมดแล้ว

ใบแรกยังออกมาเป็นอย่างนี้อยู่เลย
ไม่มีเลยโบ๋โบ๋หมดเลยครับ

อย่างนี้ครับทางอาจารย์เริงซึ่งเป็นร่างประทับของพ่อปู่หอมจันทร์
ก็บอกชาวบ้านว่าอ๋อไม่ต้องกลัว
ไอ้ที่ไม่เห็นข้าเนี่ยทำให้ไม่มีเลขบนทูบ

อยากได้อะไรแล้วก็ถามถามข้าเดี๋ยวข้าจะบอกให้
ก็ทำการเขียนลงไป

นั่นไงโทรไปในศูนย์แปดโอ้ไม่ใช่

เป็นเลขมงคลที่เอาไว้ให้ชาวบ้านเขา
แต่เอางี้ละกันนะ
อาจารย์เริงผมพูดตรงอาจารย์เริงอย่าโกรธผมนะ

ตามสถิติแล้วเนี่ยจานเริงก็ทำให้เสียใจมาเยอะพอสมควรนะ

ว่าอาจารย์เริงก็เคยทำให้ร้องไห้ทำให้ผิดหวัง
อาจารย์เริงหักอกใครหลายคนมาแล้วนะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
ค่ะเอางี้ละกันถ้าหากว่าอะไรมันไม่ดีเนี่ย
ก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรมันมากมาย